จากตรงรังสิตแล้วที่มันวิกฤตเนี่ย

ตรงหลักสี่ตรงนี้หน่อยว่าเป็นยังไง
คือสำนักงานเขตเขาก็ต้องประกาศเตือนนะคะ

ขึ้นที่สูงศูนย์พักพิง

คือเมื่อวานนี้ทางสำนักงานเขตดอนเมืองเนี่ย

ใครที่อยู่ตรงริมคลองเปรมประชากร

ยกของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย

และเจ้าหน้าที่เขตดอนเมืองนะติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่ม

สำนักการระบายน้ำทางกรมชลประทาน

มันท่วมขังอยู่ในพื้นที่ของดอนเมือง

เขาจะเปิดเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว

นะคะคือใครที่เจอภัยน้ำท่วมเนี่ย

เป็นสถานที่ในการรองรับประชาชน

แฟนข่าวคนไหนเป็นชาวนนทบุรี
ชาวนนทบุรีมาบอกกันหน่อยเป็นยังไงเมื่อวานเห็นมาว่าฝนตกลงมาซ้ำอีกนะคุณผู้ชมฮะ ตกลงมาสองชั่วโมงน้ำท่วมสิครับผิวถนนเนี่ยดูสิเจิงนองไปหมด เป็นถนนแจ้งวัฒนะทั้งฝั่งขาเข้าขาออกตั้งแต่คลองประปา ครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงห้าแยกปากเกร็ดโน่นไอ้ระดับน้ำที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมประมาณสัก
เกือบสามสิบเซนนะหนึ่งไม้บรรทัศน์อะทำให้รถเล็กก็ถ้ารถเล็กนะ
ลุยน้ำลำบากหน่อย รถมันก็ชะลอตัวติดติดแบบนี้ครับ
ติดสะสมยาวเลยฮะตลอดทั้งสายเลย
เช่นเดียวกับถนนสงประพาในพื้นที่เขตดอนเมือง ครับ

รถเล็กเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะในการขับการจราจรติดขัดเป็นช่วงครับ

ทีนี้ดูที่เพจสายใหม่ต้องรอดหน่อยค่ะ

ลงพื้นที่ค่ะไปที่ชุมชนริมคลองสอง
คุณผู้ชมดูสิชุมชนริมคลองหกวา
กับชุมชนริมคลองสองในเขตสายไหมเนี่ยนะ

นี่เห็นไหมเตียงแบบนี้ไปเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียง

แล้วคุณผู้ชมดูนะสภาพคือเจ้าหน้าที่ไปช่วย
คือลุยน้ำเท้าเปล่าไปแล้วเพราะว่าน้ำมันก็ท่วม
อาจจะเป็นอันตรายกับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็เสี่ยงด้วยไงอาจจะเกิดอันตรายจากสัตว์มีพิษ
อาจจะโดนไฟดูดเพราะว่าคือในพื้นที่อะ
ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านแบบบ้านที่อายุนานแล้ว
ปลั๊กไฟมันไม่ได้อยู่สูงไงมันอยู่ต่ำ
พอมาเจอน้ำท่วมแบบนี้อาจจะเกิดไฟช็อตได้นะคะ
ครับโอ้แล้วนี่ผู้สูงอายุด้วยเนอะ